อีกหนึ่งความเชื่อที่อยู่คู่กับคนไทยมาแต่ช้านานนั่นก็คือหากบ้านไหนได้ลูกเป็นแฝดชายหญิงนั้นจะต้องมีการจัดพิธีแต่งงานเพื่อแก้เคล็ดเพราะถือว่าเด็กสองคนนั้นเป็นคู่รักกันเมื่อชาติก่อน
เมื่อมาเกิดเป็นแฝดกันในชาตินี้ทำให้จะต้องมีคนใดคนหนึ่งถูกเอาวิญญาณกลับไปเกิดใหม่
จากความเชื่อนั้นทำให้ต้องแก้เคล็ดด้วยการทำพิธีแต่งงานเพื่อหลอกผู้ที่จะมาเอาวิญญาณว่า
ทั้งคู่ไม่ได้เป็นคู่แฝดกันเพราะแต่งงานเป็นสามีภรรยากันแล้ว
ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดต่อชะตาให้กับเด็กทั้งคู่ให้มีอายุยืนยาวต่อไปนั่นเอง
โดยภายในพิธีงานแต่งจะมีการทำพิธีสมรสตามแบบฉบับของการแต่งงานทั่วไปเหมือนของผู้ใหญ่
แต่ที่แตกต่างจะอยู่ตรงที่คำอวยพรซึ่งผู้ใหญ่ทุกคนจะอวยพรให้คู่บ่าวสาวมีอายุยืนยาว
ไม่เจ็บไม่ไข้เลี้ยงง่ายมีความกตัญญูไม่เหมือนกับคำอวยพรในงานแต่งงานทั่วไป
ที่จะขอให้มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองและที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่า
การแต่งงานนี้เป็นการแต่งงานที่ทำขึ้นเพื่อแก้เคล็ดให้กับลูกแฝดนั่นเอง
มาดูอีกหนึ่งความเชื่อของคนโบราณกับพิธีกรรมทางศาสนา
ซึ่งเมื่อวัดใดมีการสร้างเมนหลังใหม่เสร็จก่อนที่จะทำการเปิดใช้เผาจริง
วัดนั้นจะต้องทำพิธีเผาหลอกก่อนเป็นอันดับแรก
โดยชาวบ้านจะนำเอาต้นกล้วยมานอนแทนคนตายหรือสมมุติว่ามีคนตายขึ้น
จากนั้นก็จัดพิธีชาปนกิจให้เหมือนจริงทุกอย่างตั้งแต่เอาผ้ามาคลุมต้นกล้วยเหมือนคลุมศพ
มีการตั้งเครื่องเส้นไหว้ศพพร้อมประกอบพิธีเหมือนงานศพคนตายโดยทั่วไป
พร้อมใช้รูปต้นกล้วยเป็นรูปตั้งหน้าศพและตั้งชื่องานว่าชาปนกิจหลวงตากล้วยไปไม่กลับ
ทั้งหมดนี้ก็เพื่อขับไล่สิ่งชั่วร้ายรวมถึงเรียกขวัญให้ชาวบ้าน
ซึ่งชาวบ้านจะได้อยู่เย็นเป็นสุขและไม่ให้เกิดอาถรรพ์ที่ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน
เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชาวบ้านโดยทั่วไปนั่นเอง
มาต่อกันอีกหนึ่งความเชื่อกับหนึ่งวิธีแก้เคล็ดไล่สิ่งชั่วร้ายที่ไม่ได้พบเห็นได้ง่ายๆ
กับขนมจีนสามสีที่อยู่ในกระทงสามเหลี่ยม
ซึ่งชาวบ้านพากันนำมาตั้งไว้หน้าบ้าน
โดยภายในกระทงมีทั้งขนมจีนสีแดงสีเหลืองและสีเขียว
แล้วยังมีหุ่นตุ๊กตาที่ปั้นจากแป้งข้าวเหนียวหรือแป้งข้าวเจ้าสองตัว
โดยตัวหนึ่งชาวบ้านจะเอาใส่ไว้ในกระทงส่วนอีกตัวถูกวางไว้นอกกระทง
คุณยายเจยมริดดีหมอทรงประจำหมู่บ้านได้เล่าเป็นภาษากัมพูชาหรือภาษาเขมรว่า
ยายฝันว่ามีคนโบราณมาบอกให้ทำแบบนี้ให้ทำกระทงทำข้าวสามสีขนมจีนสามสี
นำมาไว้หน้าบ้านและปั้นหุ่นจากแป้งข้าวเหนียวไว้ด้วยเพราะจะมีดวงวิญญาณของปีศาจมากิน
เมื่อปีศาจได้กินหุ่นอิ่มแล้ว เมื่อเข้ามาในบ้านก็จะไม่มากินคน
ไม่มากินปอดหัวใจตับไตคนในครอบครัว
ซึ่งคุณยายย้ำว่าทั้งหมดที่เล่าไปเป็นเพียงความฝันเท่านั้น
จะจริงหรือไม่ตนก็ไม่ทราบใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่ว่ากัน
แต่ชาวบ้านที่นี่เขาเชื่อก็เลยทำเพื่อความสบายใจ
และนี่ก็คือพิธีกรรมการแก้เคล็ดต่างตามความเชื่อของคนโบราณ
แต่อย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล
ทั้งนี้จะดีหรือร้ายนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเอง
หากเราไม่ประมาทมุ่งมั่นทำแต่สิ่งดี
ผลบุญก็จะส่งผลคุ้มครองเราให้แคล้วคลาดปลอดภัย

ใช่ค่ะมันก็เป็นวิธีการแก้เคล็ดตามแบบฉบับของแต่ละท้องถิ่น

แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละคนด้วย
ก็อย่างที่บอกในแต่ละพื้นที่นะมันก็มีความเชื่อที่แตกต่างกันออก